จากเรื่องช้างเรื่องม้าไปดูเรื่องคนกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับพี่สุนารีนักร้องชื่อดังของเราบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เจอเรื่องร้ายๆมาไม่กล้าเล่าไม่กล้าบอกใครกลัวจะเป็นข่าวใหญ่กลัวจะตกใจกันทั้งวงการ
เนี่ยค่ะไปฟังลูกทุ่งสาวสุนารีราชสีมาพี่แกเล่าเหตุการณ์สุดระทึกที่พี่สุไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนย้อนกลับไปคุณผู้ชมสิบสองเมษายนที่ผ่านมานี่เองพี่สุบอกจำแม่นเลย
บอกเลยว่าไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแม้ว่ารถพังยับเยินแต่ตัวพี่สุไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
และพี่สุเองก็ไม่กล้าจะบอกใครกลัวว่าจะเป็นข่าวใหญ่นะฮะ
แต่ด้วยความเชื่อค่ะก็เลยเอาเลขทะเบียนรถคันนั้นแหละ
เอาไปเหมาซื้อลอตเตอรี่เลยปรากฏว่าคุณขาในโชคร้ายยังมีความโชคดีค่ะ
พี่สุนารีถูกลอตเตอรี่สามตัวหน้าตรงถูกกว่าหนึ่งร้อยใบเลยทีเดียวค่ะ
ก็คือรถคันนี้พี่ชนวันที่สิบสองเมษาทะเบียนรถพี่คือห้า
ทีนี้งวดนี้พี่ก็ขอไข่ว่าขอเหอะสามตัวตรง
ปรากฏว่ามันออกมาห้าหกห้าซึ่งพี่ถูกร้อยกว่าคู่
แล้วก็หกสี่เลขบ้านของพี่ก็ฝันว่าพ่อน่ะนั่งอยู่บ้านหลังเก่า
แต่หันหน้าไปบ้านหลังเลขที่หกสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยก็เออก็เลยซื้อ
แบบพอเรามีศรัทธาเราก็รู้สึกรู้สึกแบบขนลุก
อุบัติเหตุครั้งนั้นเป็นไงบ้างพี่จากตอนนั้นถึงตอนนี้โอเค
ก็รถพังแต่พี่ไม่ได้เป็นอะไรเลย
เขามาชนท้ายพี่แล้วพี่หมุนอยู่ถนนพระรามห้า
หมุนหน้ากลับมาอีกด้านหนึ่ง
ความเชื่อที่พี่สุเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ

มักจะได้เรื่องราวดีกลับมาเสมอค่ะ
ส่วนขาประจำอย่างพี่มนต์สิทธิ์ค่ะล่าสุด
งัดมาเลยงัดเก่งเหลือเกินค่ะ
งัดลอตเตอรี่เป็นปึกอวดให้เห็นกันชัดเลยผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
พี่แกบอกอีกแล้วงวดนี้ชอบพิเศษเลย
ก็เป็นตัวเลขตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้นะคะ

โปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงขอให้เห็งรวยนะครับ
กรกฎาคมนี้ซื้อลอตเตอรี่ลุ้นมีความสุขด้วยกันดีกว่าจ้า
ก็ขอให้คราวนี้พี่ได้มีความสุขสักทีนะ
แหมทั้งเหมาทั้งเสี่ยงหลายรอบแล้วนะพี่เนี่ย
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะคุณผู้ชม